ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะเด็กชายมหกเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
น้อยใจถูกแฟนบอกเลิกพยายามที่จะฆ่าตัวตาย
แต่ว่าการฆ่าตัวตายครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ
เขาถือมีดขึ้นโรงพักไล่แทงตำรวจ
เพื่อที่จะหวังให้ถูกยิงแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
สุดท้ายเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครเป็นอะไรค่ะ
จากกรณีเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้คือ สอง กุมภาพันธ์นะคะ
เกิดเหตุนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก

ถือมีดขึ้นมาบนสถานีตำรวจภูทรเมืองภูเก็ต
พร้อมกับพยายามที่จะไล่แทงตำรวจที่กำลังนั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่
ทำให้ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงท่ามกลางประชาชนที่เอง
ก็รอแจ้งความอยู่นะคะ
โดยนักเรียนชายคนดังกล่าวพยายามที่จะวิ่งเข้าหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบชักปืนขึ้นมายิง
แต่เจ้าหน้าที่ตั้งสติได้ดีค่ะ
ไม่ตอบโต้จนเยาวชนชายตัดสินใจกระโดดออกจากจุดดังกล่าวไป
แล้วก็สุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะนักเรียนชายคนดังกล่าวเนี่ย
รายงานข่าวบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักกับแฟนสาว
ต้องการที่จะให้ตำรวจใช้อาวุธปืนยิงให้ตาย
แต่ว่าในที่สุดเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเอาไว้ได้จนสงบลง
แล้วก็หลังจากนั้นก็โทรศัพท์เรียกให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับไปนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ไม่สามารถควบคุมได้
เนื่องจากจุดดังกล่าวเป็นจุดรับเรื่องราวร้องทุกข์
แต่เคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่มีสติแล้วก็ไม่ตอบโต้จนเกิดการบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย
ทั้งนี้ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวขึ้นบ่อยครั้ง
ทั้งบุคคลสติไม่สมประกอบหรือคนที่เมาแล้วก็อารวาส
ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ใช้สติในการแก้ปัญหา
อย่าใช้ความรุนแรงแล้วก็เน้นการบริการประชาชน
เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ที่เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
เป็นผู้ที่ประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนค่ะ